ข่าวนี้ดีจริงข่าวนี้ดีจริง
การจะทำดีกับใครสักคนหนึ่งทำไปเถอะครับ
เพราะว่าการทำดีของคุณในครั้งนี้
มันอาจจะช่วยต่อชีวิตของคนที่เราทำดีกับเขา
ผู้หญิงคนนี้คิดแล้วว่าจะฆ่าตัวตาย
อยากจะกินแซลมอนอาหารโปรดเป็นมื้อสุดท้าย

แล้วเรื่องราวที่ผมจะเล่าให้คุณผู้ชมฟังต่อไปนี้นะครับ
มันทำให้ผู้หญิงคนนี้เปลี่ยนความคิด
เธอไม่ฆ่าตัวตายแล้วฮะโอ้ยอ่านแล้วน้ำตาจะไหล ค่ะ
ปลาส้มในที่นี้เนี่ยหมายถึงแซลมอนนะฮะ
เล่าบอกว่าเธอวางแผนจะฆ่าตัวตาย
เพราะว่าเป็นโรคซึมเศร้ารักษามาหลายปีแล้วนะครับ
เขียนพินัยกรรมก็แล้วบอกลาครอบครัวไว้ด้วย
แล้วก็สั่งอาหารที่ชอบที่สุดคือแซลมอน
จากร้านแซลมอนอินรูมจะมากินเป็นเป็นมื้อสุดท้ายนะครับ
ซึ่งร้านนะครับแถมมาแถมช่วงหางหั่นเต๋ามาหลายชิ้น
แล้วใครกินแซลมอนผมก็ชอบเขาให้ท้องแซลมอนมาด้วย

แถมมาให้เพราะอะไร เธอบอกเธอได้มาตอนนั้น ค่ะ
แล้วทางร้านก็มีการให้กำลังใจกลับมาด้วย
เธอผ่านพ้นวันนั้นมาได้แล้วฮะตอนที่เธอกินแซลมอนนะคุณผู้ชมนะ
เธอร้องเพลงแล้วก็เต้นดุ๊กดิ๊กดุ๊กดิ๊กไปมาตลอดเวลา อืม
ก็คิดขึ้นมาได้ว่าเฮ้ยมันมีความสุขกับการกินขนาดนี้เลย
หลังจากที่มีการโพสต์ภาพนี้ออกไปนะครับ
ชาวเน็ตเข้ามาให้กำลังใจอย่างล้นหลามมาถึงคลายแม็กซ์ครับ
คุณผู้ชม ทีมข่าวไทยรัฐทีวีได้คุยกับคุณไก๊คุณไก๊เป็นใคร
เป็นเจ้าของร้านนี้แซลมอนอินรูมเนี่ยโอ้ยพอจะประคุณเลย ค่ะ
เล่าบอกว่าเปิดร้านมาได้ห้าเดือนอยู่ซอยเพชรเกษมแปดสิบแปด
ก่อนถึงพุทธมนตรสายสอง วันเกิดเหตุลูกค้าทักมาบอกว่า
อยากได้แซลมอน แต่พอเช็คราคาค่าส่งแล้วเนี่ย ค่ะ
คือมันค่อนข้างแพงแล้วพอลูกค้าหายไป
คุณดูนะความใส่ใจของพ่อค้าคนนี้นะอืม
คือพอลูกค้าทักมาบอกว่าจะขอรับแซลมอนสามร้อยกรัม
สามขีดอะสาม ขีดหน่อยนึง ค่ะ อ่า
นะ เลยส่วนตัวคิดว่าลูกค้าคนนี้มีปัญหาการเงินแน่
แน่ ก็เลยแถมให้ลูกค้าไป แล้วประกอบกับมันเป็นออเดอร์สุดท้ายพอดี
คุณผู้ชมลองฟังนะฮะลองฟังดูครับ

ทางลูกค้าเขาทักกลับมาอีกรอบหนึ่งครับนั่นแหละครับมันก็เป็นเรื่องราวที่ว่าเนี่ย
เขากินแซลมอนเสร็จแล้วเขาจะฆ่าตัวตาย
แต่เขาอยากกินของที่เขาชอบเป็นครั้งสุดท้ายเขาเขาบอกว่าเขาโรคซึมเศร้าอะไร
เขายังคิดขึ้นมาได้ว่าอย่างน้อยก็แบบ
ยังมีคนที่ไม่เอาเปรียบเขารู้สึกว่าให้เขาอะไรอย่างเงี้ย
มีคนใจดีอยู่อะไรตื้นตันใจด้วยที่ที่แบบ ชีวิตเขาด้วยด้วยความใส่ใจของเราเองด้วยความใส่ใจในชีวิต
สุภาพสตรีท่านที่ คิดสั้นเห็นไหมครับว่าบนโลกนี้สิ่งดีอยู่
แล้วเจ้าของร้านนี้กับผู้เกี่ยวข้องขอให้เจริญเจริญนะพ่อคุณ
น้ำใจเล็กน้อยนี่ช่วยชีวิตคนคนหนึ่งได้เลย
ครับนะคะก็ให้กำลังใจและสู้ต่อไปนะคะ